คุณผู้ชมไปดูบทเรียนราคาแพงแพงโอ้เสียงหลงเลยค่ะ
เสี่ยงสูง แพงจริงค่ะเพราะอะไรรู้ไหมนักซิ่งสายมุด
เขาขับไปแล้วก็ไปเฉียวรถซุปเปอร์คาร์แต่แทนที่จะลงมาขอโทษ
หนีไปไงก็เลยต้องมีบทเรียนค่ะเดี๋ยวดูกันค่ะ
ครับ นี่เป็นบทเรียนราคาแพงของนักซิ่งสายมุดจริง ๆ นะ

ดูสิคะคือคนขับเนี่ยเขากำลังขับรถซุปเปอร์คาร์คันนี้

ซึ่งถ้าเกิดว่าเฉียวแล้วลงมาขอโทษนะ

แต่เนี่ยไม่เป็นแบบนั้นไงเฉียวปั๊บแล้วแบบซิ่งหนีไปเลย
แต่รถคันที่เป็นรถราคาแพงคันนี้

ในคลิปที่เขามาลงเห็นแค่นี้คุณผู้ชม
คือจะบอกแบบนี้บอกว่าเจ้าของเขาบอกว่า
ถ้าเกิดคุณจะหนีนะผมจะขอให้คุณมีบทเรียน
คุณชนผมแล้วหนีรถผมเป็นรอย

เอาใครทราบเบาะแสช่วยแจ้งด้วย
จุดตรงนี้ค่ะมันเกิดดูจากถนนแล้วเนี่ย

ทีนี้ก็ต้องมาชดใช้เรื่องค่าเสียหาย

รอยชนรอยบุบเนี่ยมันน่าหนักใจ
ซุปเปอร์คาร์คันนี้คือแมคคาเรนค่ะ
โอ้โหราคาฮะ
ราคา ยี่สิบหก ล้านกว่าบาทค่ะ

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นช่างอู่ทั่วไปมันไม่ได้อยู่แล้วคุณ

อะไหล่ราคามันไม่ใช่จิ๊บนะคะคุณผู้ชม

ถูกต้องค่ะลมจับแน่นอนค่ะ
อันนี้คือบทเรียนราคาแพง
ตอนแรกผมดูถนนผมนึกว่าเมืองนอกนะเนี่ย